อยากจะพาคุณผู้ชมไปกินฟรีอย่างมีเกียรติกันหน่อยนะคะ

เขาน่ารักมากเขาเข้าใจแหละว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี
เปิดบ้านทำอาหารแจกให้คนทานฟรีกันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์กันไปเลยนะคะ ครับ
นี่ค่ะพาไปดูเลยบรรยากาศหน้าปากซอยบ้านสวนพระยาสัจจาในตำบลบางปลาสร้อยค่ะ
มีป้ายติดบอกฟรีกินข้าวบัวแกง
นี่เขาบอกว่าพี่แต๋วแจกข้าวแกงกินฟรีที่นี่ไม่ใส่ถุงกลับบ้าน
เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ
ชาวบ้านที่รู้ข่าวนะมาเลยจ้ะ

คุณมันน่ากินนะมันน่าทานมาก
เมนูอาหารวันนี้ก็คือเมื่อวานนี้นะ
เป็นเมนูผัดกระเพราไข่เจียวปลาแดดเดียว
แล้วกินข้าวไม่กินหวานสันดารไพร่คุณเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินมีอาหารแล้วมีของหวานให้ด้วย
ของหวานเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไยคุณ
ครบเลยอะคือแบบอยากไปกินด้วย
เขาบอกว่าชาวบ้านทุกคนที่แวะเวียนมาทานเนี่ยนะคะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยมาก
ไปสอบถามเจ๊หนูคนใจบุญที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อและนามสกุลจริง
เขาเป็นคนใจบุญแล้วกันเขาบอกว่า ตัวเขากับแม่เนี่ยชอบทำบุญตามสถานที่ต่างอยู่แล้ว
ก็เลยอยากที่จะทำบุญกับคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยมีเงินมากมาย
อาจจะไม่ค่อยมีฐานะประสบปัญหาเรื่องของเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้
ตัดสินใจเลี้ยงอาหารฟรีดีกว่าก็ร่วมกับเพื่อนนะคะ
จัดทำอาหารแบบปรุงสุกใหม่ทุกวันให้ชาวบ้านได้มากินกัน
มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวเท่านั้นเอง
คือคนที่มากินต้องบริการตัวเอง ตักอาหารเอง กินเอง ล้างจานเอง เก็บเข้าที่เอง อันนี้ดี
ขอแค่นี้ขอแค่คุณหยิบจานมาเดินไปตักเองกินเสร็จ
คุณเอาไปล้างแล้วก็วางความไว้ให้เขาแค่นั้นจริงเลย
ซึ่งอาหารเนี่ยเขาก็จะเน้นทำอาหารที่ดีแล้วก็สะอาดหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไป
ใครสนใจนะคะย้ำเลยนะแวะไปกินฟรีกันได้
ทุกอย่างจันทร์ถึงศุกร์สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
หน้าปากซอยบ้านสวนภรรยาสัจจาตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
เห็นไข่เจียวแล้วแบบแหมข้าวร้อนนะ
น่ารักคือจริงคนไทยเนี่ยความมีน้ำใจแบบนี้แหละที่มันทำให้สังคมเรามันน่าอยู่